คุณผู้ชมที่นครศรีธรรมราชค่ะลูกชายอายุยี่สิบเก้าปีขอเงินแม่ไปซื้อยาเสพติด
แม่ไม่ให้ทำร้ายแม่ทำร้ายพ่อทำร้ายพี่เขยจนบาดเจ็บแล้วก็หนีไปนะคะ
ตำรวจสพทุ่งใหญ่ไปที่บ้านหลังหนึ่งในอำเภอทุ่งใหญ่นครศรีธรรมราช
เพราะว่าได้รับแจ้งเหตุว่ามีผู้ชายคลุมคลั่งทำร้ายคนในบ้านค่ะ
พอไปถึงผู้ก่อเหตุหนีไปแล้วนะคะที่บ้านก็มีกองเลือดมีปอกมีดตกอยู่มีคนเจ็บสามคน
ก็คือนายสถิตเป็นพ่อผู้ก่อเหตุนางหนูรินคือแม่ผู้ก่อเหตุในบอยคือพี่เขยของผู้ก่อเหตุ
คนก่อเหตุชื่อว่านายพงพลค่ะหรือว่าในรถอายุยี่สิบเก้าผู้ใหญ่บ้านบอกว่าก่อนเกิดเหตุในรถขอเงินแม่ร้อยห้าสิบบาทแม่ไม่ให้
แม่บอกแม่ไม่มีเงินในรถไม่พอใจก็เลยคลุมคลั่งคว้าท่อนไม้ทำร้ายแม่พ่อเห็นพ่อมาช่วย ลูกก็เลยทำร้ายพ่ออีก
ในบอยพี่เขยมาเห็นจะมาช่วยจะมาห้าม ก็โดนไปอีกอุ้ยในบอยนี่โดนเอามีดฟันคอไปแผลหนึ่งนะคะ แล้วก็ฟันซ้ำอีกอะอืมอืม
ยกแขนมาป้องกันตัวเองแขนก็โดนฟันไปด้วย วันนี้เราส่งคุณเนติชาวนักข่าวของเราลงพื้นที่ค่ะไปเจอกับพ่อแม่ของผู้ก่อเหตุก็เล่าให้ฟังว่าลูกมีปัญหาเกี่ยวข้องกับยาเสพติดลูกเริ่มไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดตั้งแต่มสามจนบัดเนี้ย
จนบัดนี้ตั้งแต่มสามจนตอนนี้นะคะพาไปบำบัดแล้วด้วยนะคะแต่แก้ปัญหาไม่ได้สักทีตอนเกิดเหตุหกโมงเย็นลูกชายนั่งดูทีวีอยู่พ่อแม่ญาติญาติก็นั่งกันอยู่พูดแซวเล่นกันใช้เงินเก่งจังเลยนะลูกชายได้ยินคิดว่าพ่อด่าก็เลยทำร้ายค่ะ
จะไปซื้อหนุ่มผมว่าเอาไปหมด
จ่ายหมดใช่ไหม อ่าแต่แค่นั้นแหละ
ที่อาการว่าอะไรขอเงินแม่ร้อยห้าสิบไปตีแม่มันไม่มีหรอก เป็นความ
ก็ไม่ยุ่งใคร นิ่งเหรอแล้วเขาเคยทะเลาะกับคนในครอบครัวไหม ไม่

เครียด เออว่าเกิดในครอบครัวเองก็เครียดทุกเรื่อง เออ ครับ
สงสารลูกก็สงสารไอ้นุกก็มันเจ็บเราไม่รู้จะทำยังไง ต้องทำใจไปมั่ง
คนในครอบครัวไม่กล้ากลับเข้าบ้านเลยค่ะเพิ่งกลับกันมาเช้าวันนี้
ญาติก็บอกว่าในรถผู้ก่อเหตุน่าจะเข้าใจผิดน่ะนะคะเขาพูดแซวกันเรื่องเงินแล้วก็ในรถโมโหเฉยเลย
อืมส่วนพี่เขยที่โดนฟันคุณหมอก็ผ่าตัดนะคะต่อเส้นเอ็น
ก็ยังขยับนิ้วมือไม่ได้เลยอะ แฟนของพี่เขยแฟนของในบอยก็แจ้งความเอาไว้แล้ว
สพทุ่งใหญ่ ตำรวจก็จะเรียกไปสอบปากคำนะคะ ครับ